วันนี้วันดีครับจะพาคุณผู้ชมไปทำบุญ
ว่าแต่เข้าวัดได้บุญ
ถ้าเข้าไปในใจคุณผู้ชมจะได้อะไรบ้างครับ

วันนี้ครับคุณผู้ชมวันอาสาฬหบูชาครับ

วันสำคัญวันอาสาฬหบูชาครับ

เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะครับที่
ชาวพุทธเนี่ยเราก็รู้จักกันดี

ตามปฏิทินจันทรคติเนี่ย

ถ้าตามปฏิทินสากลเนี่ยจะพบว่า
ตรงกับวันที่ สิบสาม กรกฎาคมครับ
โดยเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเนี่ย

ที่ตรัสรู้เป็นครั้งแรกครับ

พระพุทธศาสนาแก่ชาวโลก

กิจกรรมที่ทำเป็นประจำนะฮะ
คุณชนะก็จะมีการเวียนเทียน

ผมก็ไปเวียนกับคนที่ผมรักครอบครัวของผม

เพื่อแสดงความเคารพสูงสุดต่อพระธรรม
คำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองครับ

สถานการณ์โควิดมันกลับมาระบาดอีกครั้ง
เขาก็เลยว่าเอ๊ะทำยังไงดี
ทางกรมศาสนานะครับก็เลยรณรงค์ครับให้พระพุทธ
ให้พุทธศาสนิกชนครับหันมาเวียนเทียนออนไลน์แทนคุณผู้ชม

ใช่ครับใครที่ไม่สะดวกที่จะไปเวียนเทียนข้างนอก
เพราะว่าคนมันเยอะมันก็อาจจะติดโควิดได้

แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชม

ห้ามพลาดเลยห้ามย้ายช่องไปไหนเลยครับคุณผู้ชม
เพราะผมจะพาไปกราบไหว้ไปขอพร
กับวัดต่างๆที่มีชื่อเสียงด้านพญานาคกันครับ

และเรื่องราวของความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค
สองสิ่งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นของคู่กัน

ก็ต้องพบเจอกับเรื่องราวความเชื่อ
เกี่ยวกับพญานาคสอดแทรกอยู่ในวัดเสมอมา
ซึ่งทำให้สาธุชนที่มีความศรัทธา
ต่างเฟ้นหาวัดที่มีความเชื่อมโยงกับพญานาค

และขอโชคให้มีชีวิตปังยิ่งขึ้นไป
ตลอดข่าวจึงรวบรวมวัดที่มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับพญานาค
เพื่อที่จะพาทุกคนไปตะลุยวัดดัง
เพื่อขอโชคลาภจากพญานาค

ลอดถ้ำปู่นาคาเสริมทรัพย์ที่จังหวัดนนทบุรี
พาคุณผู้ชมไปที่วัดบางจากที่ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เพื่อมากราบไหว้พระพุทธรูปสีทองปางมารวิชัยเพื่อเสริมสิริมงคลและต่อด้วยการกราบไหว้ขอโชคลาภกับองค์พญานาคคู่
ซึ่งคนโบราณเขาเชื่อกันว่านาคสององค์นี้มีฤทธิ์ดลบันดาลเงินไม่รู้จบ
หากกราบไหว้จะมีเงินทองไหลมาเทมาอยู่ตลอด
จากวัดแห่งนี้จะมีพระพุทธรูปและองค์นาคคู่แล้วนั้น
ทางวัดก็ยังมีถ้ำปู่นาคาบูรพาจารย์ให้เหล่าสาธุชนได้มาลอดถ้ำ
เพื่อขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในวัด
เพื่อให้ชีวิตมีแต่ความเป็นสิริมงคลและเกิดโชคลาภกับตนเองและครอบครัวอีกด้วย
พาคุณผู้ชมไปมูกันต่อกับการไหว้ขอโชคจากถ้ำบาดาลพญานาคที่จังหวัดสระบุรี
ทางวัดมีความเชื่อว่าในถ้ำแห่งนี้คือวังของพญานาค
เพราะเป็นถ้ำที่มีหินรูปทรงคล้ายกับงูยักษ์งูใหญ่ หรือที่เรียกกันว่าพญานาคอยู่ภายในถ้ำแห่งนี้
พาคุณผู้ชมมากันที่วัดถ้ำบาดาลที่ตั้งอยู่ที่อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี
เพื่อไปกราบไหว้ขอพรและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในถ้ำบาดานพญานาค
ซึ่งการเดินทางมาถ้ำแห่งนี้ค่อนข้างที่จะลำบากสักหน่อยนะครับ
เมื่อจะเข้าไปในถ้ำก็ต้องใช้ความระมัดระวังเนื่องจากเส้นทางมีความอันตรายเป็นอย่างมาก
และต้องใช้แรงในการปีนป่ายเพื่อลงไปในห้องโถงใหญ่ที่โบราณเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของปู่ผู้ชงนาคราชที่อาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้
โดยระหว่างทางก็จะพบกับหินงอกหินย้อยที่มีความสวยงามและมีรูปทรงคล้ายกับพญานาคปรากฏตามเส้นทาง
โดยคนโบราณเขาเชื่อว่าหากใครได้ลงไปในถ้ำแห่งนี้และขอพรกับองค์ปู่พญานาคก็จะมีเรื่องราวดีๆและมีทรัพย์สินให้ใช้ไม่ขาดมือเลยครับ
เรื่องราวทั้งหมดก็เป็นความเชื่อเกี่ยวกับวัดที่มีความเชื่อมโยงกับเรื่องราวความเชื่อของพญานาคซึ่งล้วนแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล